เอาไปดูคดีนี้หลายคนรอว่าท้ายที่สุดแล้วนะฮะ
ท้ายที่สุดจะเริ่มเดินยังไงเพราะว่ารอมานานเหลือเกิน
ดูหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของคุณผู้ชมหน่อยวันนี้นะครับ
ครับ ฟ้องปารีนาสิบ สี่ข้อหาปทศสรุปคดีรุกป่านัดส่งตัวให้อัยการพ่อทวีก็โดนด้วย
หลายคนรอว่าแม่คุณปารีนาเป็นถึงสสพรรค แกนนำรัฐบาล
พลังประชารัฐ อ่านะครับคดีนี้จะเป็นยังไง
ค่ะ ล่าสุดนะครับตำรวจปทศมีความเห็นสั่งฟ้องนางสาวปารีณาไกรคุปสสราชบุรี
กรณีบุกลุกป่ารวมสี่ข้อหาโดยส่งสำนวนให้อายการจังหวัดราชบุรี
เป็นผู้พิจารณายื่นฟ้องต่อศาลโดยผู้ต้องหานัดมาพบอัยการวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้ครับ
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศ.
และคณะพนักงานสอบสวนประชุมสรุปสำนวนคดีของนางสาวปารีนาไกรคุป
สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐกรณีครอบครองที่ดินในตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
โดยพนักงานสอบสวนตรวจสอบสำนวนการสอบสวนเรียบร้อยแล้วทั้งหมดหกแฟ้ม กว่า สองพันสี่ร้อย หน้า
และสอบปากคำพยานเพิ่มเติมตามที่นางสาวปารีนาร้องขอสาม สามปากนะครับ
เป็นพยานที่ดินข้างเคียงของเธอนั่นแหละที่ปปชส่งคดีกลับคืนมาให้รับไปดำเนินการเมื่อต้นเดือนตุลาคม
เบื้องต้นมีความเห็นสั่งฟ้องแล้วก็เตรียมส่งสำนวนให้พนักงานอัยการจังหวัดราชบุรีสั่งฟ้องพบความผิดสี่ข้อหาดังนี้
ร่วมกันยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้างแผ้วถางเผาป่าทำไม้เก็บหาของป่า
หรือกระทำด้วยประการใดอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติ
โดยได้กระทำเป็นเนื้อที่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ โดยไม่ได้รับอนุญาตความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติครับ
ร่วมการก่อสร้างแผ้วถางหรือเผาป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่า
หรือเข้ายึดถือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยได้กระทำเป็นเนื้อที่เกินยี่สิบห้าไร่
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่อันนี้เป็นความผิดพรบป่าไม้
ร่วมกันเข้าไปยึดถือครอบครองรวมตลอดถึงการก่อสร้างหรือเผาป่า
กระทำด้วยประการใดให้เป็นการทำลายหรือทำให้เสื่อมสภาพที่ดินที่หินที่กรวดและที่ทราย
ในบริเวณที่รัฐมนตรีประกาศห่วงห้ามในราชกิจจานุเบกษา
หรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นอันตรายแก่ทรัพยากรในที่ดินโดยได้กระทำเป็นเนื้อที่เกินกว่าห้าสิบไร่
โดยไม่ได้รับอนุญาตความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินครับ และก็สี่
ร่วมการประกอบกิจการน้ำบาดานในเขตน้ำบาดานไม่ว่าจะเป็นผู้มีสิทธิหรือสิทธิครอบครองที่ดิน
ในเขตน้ำบาดานโดยไม่ได้รับอนุญาตความผิดตามพรบน้ำบาดาน
ข้อนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่จะเจาะน้ำบาดาลต้องไปขอเขาก่อนนะฮะขออนุญาตจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก่อน
ซึ่งมีคดีบุกรุกป่าที่มีอัตราโทษสูงสุดก็คือจำคุก สี่ถึงยี่สิบ ปี ปรับ สองแสน ถึง สองล้านบาท
รวมถึงยังถูกดำเนินคดีในฐานะบุคคลและนิติบุคคลผู้มีอำนาจเต็มอีกด้วย
ซึ่งนางสาวปารีนาได้นัดหมายกับพนักงานสอบสวนว่าจะมาพบอัยการด้วยตัวเองวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้
นอกจากนี้นะครับพนักงานสอบสวนยังเรียกนายทวีไกรครุปนะฮะบิดาของนางสาวปารีนาเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้
ส่วนใหญ่ก็เป็นข้อหาเดียวกันนะครับกรณีถูกร้องเรียนว่าบุกรุกที่ดินรัฐกว่า หนึ่งพัน ไร่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ ค่ะ